ไปดูเรื่องราวที่เป็นคลิปด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ
กับคลิปที่เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนของผู้กำกับโชค
ไม่เชื่อไปถามเลยเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมา
แล้วเขาเป็นถึงอธิบดีผู้พิพากษาด้วย
ก็ขับรถผ่านด่านแถวทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่ไปขอตรวจใบขับขี่
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้บอกว่าเป็นอธิบดี
เป็นเพื่อนผู้กำกับโชคไม่เชื่อก็โทรไปถามเลย
รู้จักว่าไปเรียกหัวหน้ามาสิหัวหน้าชุดเนี่ย
แล้วด่าตำรวจคนนี้ที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบเนี่ย
ถูกสั่งย้ายเลยนะแต่ว่าคนดีก็ต้องมีที่อยู่

ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากที่

เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสารอาญาแห่งหนึ่ง
และอ้างว่ารู้จักกับผู้กำกับ

ก่อนที่ตำรวจนั้นจะยอมปล่อยไป

ในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่

วิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางมากว่า
แหมถ้าท่านเป็นอธิบดีจริงอะนะ

นะครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่

ถูกอ้างถึงในคลิป

ตามปกติ ซึ่งตำรวจ

จะจบแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่นาน

แต่เอาจริงแล้วนะเราฟังเสียงแล้ว

ก็เป็นไปตามความเหมาะสมนะ
ไม่ได้พูดจาไม่ดีนะฮะแต่ท่านบอกว่า

ปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากว่าควรจะมี

ว่าบุคคลคนนี้ไม่ใช่ผู้ร้าย

หลายต่อหลายครั้งเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะว่า

ต้องดูสิว่าคนนี้แต่งตัวยังไง

เหมือนโจรหรือเปล่าคุณ

คนมีเงินยังไปขโมยของก็ได้เลย
นี่แหละผู้กำกับโชคซึ่งเป็นบุคคลที่

เขาบอกว่าควรจะพูดจากับ

คือในคลิปเนี่ยตำรวจเนี่ยบอกว่าขออนุญาตตรวจบัตร

ขออนุญาตตรวจบัตรประชาชนครับแต่ว่าเป็นสำเนียงแบบ
คนใต้นะคะใช่ใช่แล้วก็ข้างในบอกว่า

ที่จะตรวจได้ครับที่จะแบบขอรับได้

ตำรวจคนนี้น่าจะมีปฏิพันธ์มากกว่านี้
อย่างนี้นะนะครับนอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยว่า

ท่านเป็นใครเกรงว่าจะเป็นการแอบอ้าง
จึงมีการปล่อยคลิปลงไป

คือเหมือนกับว่าคงเอาไป
ที่เอาไปโพสต์ในกรุ๊ปตำรวจเนี่ย

ว่าวันนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เจอนี่นี่ขึ้น
แล้วคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็อาจจะเอาไปปล่อยต่อ
แล้วก็ยอมรับส่วนตัวภูมิกับโชคนะเขายอมรับว่าเขามีความสนิทสนมกันและคุ้นเคยกับท่านอันนี้

ท่านอธิบดีผู้พิพากษา
เบื้องต้นได้เรียกตำรวจชั้นผู้น้อยคนนั้นน่ะนะยศสิบตำรวจที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาพูดคุยแล้ว
แล้วก็มีคำสั่งย้ายคือไม่ให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่การจราจรอีก
เพื่ออบรมและเรียนรู้วิธีการในการปฏิบัติหน้าที่ให้มากขึ้น
เพราะต้องใกล้ชิดกับประชาชนทุกระดับ
พร้อมนำตำรวจนายนี้ไปขอโทษอธิบดีคนนั้นด้วย
กับสิ่งที่กระทำการล่วงเกินลงไป
ซึ่งได้จบเรื่องราวไปแล้วแต่โดยดี

การขอตรวจบัตรใบขับขี่ในขณะที่รถคันนั้นขับผ่านจุดตรวจ

เพราะว่าใช้สำเนียงแล้วก็เสียงไม่สุภาพเหรอคะ?
อันนี้เราไม่ทราบว่าการเป็นอธิบดีระดับสูงแบบนี้

ธิบดีผู้พิพากษาสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด
นะครับถ้าเกิดมีเสียงเราจะปล่อยให้ฟังด้วยนะฮะมีไหมฮะ
นะครับซึ่งทีมข่าวเนี่ยได้มีการโทรศัพท์ไปหาทางด้านของนายไกรรัฐ
วีรพัฒนาสุวรรณอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด
เพื่อไปสอบถามข้อเท็จจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คนในคลิปนี้คือคุณไกรรัฐนะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ชื่อว่าไกรรัฐวีรพัฒนาสุวรรณเป็นอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด
รับสายนักข่าวด้วย พร้อมกับพูดอธิบายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

เรื่องนี้มันไม่มีอะไร เรื่องนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีทะเลาะอะไรกันเลย มันมี ปัญหาว่า อืม

รูปถ่ายนั้นก็แชร์ถามพรรค
พวกว่าเขาเขาคิดว่า
ผมผู้พิพากษาปลอม ก็ ใจว่าอื มค่ะ

การณ์เนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะหรือไม่ได้มีการอะไรกันใช่ไหมคะ ไม่มีไม่มีผมบอก
ผมไม่คุยกับเขา อืม

คลิปก่อนที่ว่าคุยกับเขาไม่มี

ชั้นผู้น้อยนั้นด้วยว่าเออการทำ

รัฐศาสตร์มาใช้ร่วมด้วยก็สอนงาน
เข้าไป อืมฮะก็ตามนั้นแหละครับ

ตรีถากูลเนธพุกณะ
เป็นผู้กำกับการตำ
ภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า

พลจุ้ยส่องแก้วกลับไปปฏิบัติ

ถูกต้องเราย้ำเราฟังคลิปแล้วเรา

ทำหน้าที่ตามเดิมนะฮะ
ด่านแบบนี้ค่ะก็เป็นตั้งด่านแบบถูกต้อง
ตามกฎหมายอะนะครับ ซึ่งเรื่อง

เปิดเผยเลยว่าสั่งการโดยตรง

มาที่เดิมเดี๋ยวนี้ แล้ว ครับ
ก็ชมเชยและให้กำลังใจเขาด้วยถือว่าเป็นตำรวจ
ชั้นผู้น้อยที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง

ที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องและขอ

กลัวอิทธิพลแหละแต่ หน่วยงาน

ไปฟังฮะ โอเคครับ ชัดเจนครับ ผม

ผม ผมมีอำนาจหน้าที่เต็มนะ
ดูไม่ใช่หน้าที่เต็มรู้
รถรถติดรถติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดจอได้หน่อยเดี๋ยวปิดจอ ผู้กอง ผู้กอง ไม่ยอมให้แหละแบบกี้
ไปได้ไหม เนี่ยฮะถ้าถามถึงความเหมาะสม

ที่เต็มครับผมแค่นี้เองนะครับ อ้าวให้

ให้ทุกคนช่วยกันให้กำลังใจและช่วยกัน
ปกป้องคนดีด้วยนะ คือให้ ถูกต้อง